มีเงินหลุยไหมมีเงินแสนกี่เท่าไหร่

กูให้มันโดนกูไม่ได้แกล้งคนอย่างกูอะ

พี่ก็ไม่มาควรมาดูถูกผมอย่างเงี้ยครับ อ๋อไม่เป็นไร

จะไปแต่จะไปพวกรถกระบะอย่างกู

ทำไมไม่ซื้อรถระบบเบรกดีๆล่ะ

โต้เล่าเหตุการณ์เมื่อเมื่อเช้าให้พี่ฟังหน่อยครับ
เกิดอะไรขึ้นเราขับมายังไงแล้วเจออะไรครับผม
ก็ขับมาปกติครับขับมา ขับรถทั่วไปครับ
แล้วก็เจอจังหวะไฟเขียวผมก็เหยียบมาปกติ
แล้วทีนี้ตรงที่เกิดเหตุเนี่ยผมก็เห็นแล้วว่ารถมันกำลังจะกลับรถ
ผมก็เลยชะลอชะลอแล้วก็คือผ่อนเต็มที่แล้วครับ
แต่ทีนี้ซ้ายมือผมมันมีสิบล้ออยู่

ผมก็ค่อยๆค่อยๆแตะเบรกค่อยๆแตะเบรกแล้วก็
มาถึงที่เกิดเหตุเขาก็ ไม่เบรก
เขาพยายามแหย่หัวเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆ
ทั้งที่ผมก็ต่อไฟขอทางแล้ว ครับ
ขนาดแฟนเขาแฟนเขายังบอกเลยว่าเห็น
แต่เขาไม่เห็นครับก็ทำให้ชน
แล้วก็จอดรถข้างทางจะคุยกันปกติ
ก็ ลงรถมาปุ๊บ ผมก็ จะกะว่าไปถามว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่า
ครับแล้วก็ให้เป็นส่วนของประกันคุยกันดีกว่า

เขาอยู่ดีก็อย่างที่เห็นในคลิปเลยครับ

ก็ยังไงครับ อย่างที่เห็นในคลิปนะครับ

เขาก็โวยมาเลยครับว่าไอ้ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นสารพัด
ครับแล้วผมก็เลย กลับไปเอาโทรศัพท์ที่รถมาถ่ายคลิปไว้
อย่างนี้ครับแล้วก็อย่างที่เห็น
ตอนนั้นที่เราเข้าไปถามเขาพี่เป็นอะไรหรือ
เปล่าแล้วเขาไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่น มาความคิดเราเป็นไงครับ? ใช่
ตอนนั้นผมก็อันดับแรกผมก็ต้องใจเย็นก่อน
ใช่แล้วก็ตอนนั้นก็ยังไม่มีคนมาช่วยมายืนดูอะไรอย่างนี้
ก็พยายามจะคุยดีๆอะครับไม่อยากให้มัน เยอะ

ไปหยิบโทรศัพท์มาถ่ายก็กลัวเขาจะทำอะไรตรงนั้น

ผมก็พยายามใจเย็นที่สุด ครับ

ครับ เห็นว่าแฟนเขาก็ แฟนเขาก็

ก็รู้อยู่แล้วว่าเขาดูถูกเราเต็มที่ดูถูกคนที่เขาขับรถกระบะส่งของ

ยัน เยอะเยอะด่าเยอะแต่ผมก็ อย่างว่าใจเย็น ที่สุด
ใช่ครับ ผมก็ ผมผมอย่าง คำพูดเจ็บใจ
เพราะว่าคนแถวนี้เขาก็เห็นนะครับ
ขนาดคนเขากลับรถอยู่ฝั่งนู้นก็ยังเปิดกระจกด่าทางนี้เลย ใช่

ก็มีคนจะจอดดูผมก็ โบกมือยกมือไหว้

อืมหัวร้อนอย่างนี้ผมว่ามันอยู่ที่นิสัยของเขามากกว่าครับ
เคลียร์เสร็จ เพราะเขาก็ไม่เซ็นยอมรับอะไรว่าเขาผิด
เขาจะให้ผม ขอโทษ

แต่ว่าเขาจะให้ผมกราบ

ก็เลยผมก็เดินหนี

มามาช่วยมาดู
ร้าวเลยเหรอ ผม
คิดอย่างเดียวน่าจะเหมือนคลิปนั้นนะให้ผมกราบรถกราบคนอะไรเงี้ยครับผม
ใช่ใช่ครับเขาพูดอย่างนั้นจริง
เขาก็มาพูด ยังไงครับ ก็ มัน มันไม่เหมาะสมเลยมาพูดอย่างนั้นนะ พฤติกรรมเขาในความคิดของเราเออในเมื่อรถมันแบบมันก็ไม่ได้ โอเคมันอาจจะชนเฉี่ยวกันแล้วเออน่าจะคุยกันดีๆหรือว่าแต่ มันพฤติกรรมเขาในความคิดของเรายังไงครับ ครับผม ใช่ อ๋อน่า
น่าจะจะใจเย็นกว่านี้ ครับเขาไม่
มันเป็น อารมณ์ส่วนตัวหรือเปล่าครับเพราะคนอื่นเขาไม่น่าเป็นอย่างเงี้ย
ถ้ามาเจอแบบนี้คนอื่นอาจถ้าไม่ใช่ผมก็ อาจจะนอนล้มอะไรตรงนั้นไปแล้ว
มีจริงไหมผม ผมไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วเฉยๆครับผมก็มีผมยังไม่พูดขนาดนั้นเลย

เขาจะอวดอะไรก็เรื่องของเขา เรื่องมันจบยังไงครับ เรื่องมันจบยังไงครับ ใช่ครับ จบเอ่อ จากที่ทะเลาะกันสักพัก เขาก็
ขับรถออกไปแต่แฟนเขาอยู่ ตอนนั้นรอประกันอยู่แฟนเขาก็ขับรถไปก็
ก็คิดว่าเขาอาจจะ กลับไปหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ แต่เขาก็วนกลับมาอีกนะ วนกลับมาอีก

มาเปิดแต่ตีเปิดเสียงยาวผมก็ผมก็ยืนอยู่แถวๆนู้น
ก็เฉยๆ สักพักก็ประกันของเขามา
ประกันของเขามาถึงก็คุยกันอย่างเงี้ย
แล้วก็ไปโวยประกันอีกไปคุยกันไม่รู้เรื่องอีก
ประกันก็เลย แจ้งตำรวจตำรวจก็มาถึงพอดีเลย

น่าไม่รู้นะครับมันเป็นรถสายตรวจ พอดีสายตรวจเขามาพอดี

แฟนเขาได้แบบ หลังจากที่เขาออกไปแล้วแฟนเขาคุยอะไรกับเราบ้าง
ก็เข้ามาขอโทษครับก็ขอโทษตลอดยกมือไหว้ตลอด
ก็ผมก็ว่ายกลับไปก็ไม่เป็นไร
แต่แค่ไม่อยากให้เป็นอย่างนี้อีกกับคนอื่นแค่นั้นเอง
รถเขาได้รับ เอ่อเสียหายเยอะไหมครับผม
รถเขาข้างหน้าก็ รอยเฉียว แล้วก็ป้ายทะเบียนหลุด

ผมก็มีรอยเฉียวข้างประตูฝั่งคนขับนิดนึง

น้อยเนื้อต่ำใจนะว่าเราก็ ทำมาหากินแล้วแบบ
น้อยเนื้อต่ำใจไหมก็ ทุกคนก็คิดอย่างนี้อยู่แล้วใครเห็นเขาก็
กันแล้วด้วย ตอนแรกที่เราได้ยินเขาด่าเราคิดว่าเขาเป็นคนไทยไหมเพราะเขาด่าขนาดนี้ขนาดนี้ ด่ากัน ตอนแรก ตอนแรกผมคิดว่าเขาไม่น่าใช่คนไทย

แต่พอมาถามแฟนเขาเขาก็บอกว่าอ๋อ
เพิ่ง ไปอยู่เมืองนอกมาเพิ่งกลับมาแล้วก็มาออกรถอะไรอย่างนี้
แต่ก่อนหน้านี้เขาก็บอกอยู่ว่า ก็กรณีอย่างนี้แหละชนกันอย่างเงี้ย
เขาก็ไปอารวาสกับเขาอย่างเงี้ย แต่ทางนู้นอาจจะไม่ได้เหมือนผม
ครับก็เพิ่งขึ้นโรงพักขึ้นอะไรมาแล้วก็เนี่ย

เขาเรียกเธออย่างเดียวนะพี่ เรียกเธอครับ
ไม่ได้บอกครับ ไม่ได้บอกอะไรเลยก็ แค่ คุยกัน ปกติ
ฝากถึงเขาว่าอยากให้เขา ปรับปรับตัวเองหน่อยครับมัน
มันไม่ใช่อารมณ์ชั่ววูบอย่างนี้ไปบอกใครว่าเป็นอารมณ์ชั่ววูบมันไม่ได้ครับ
น่าจะเป็นโรคประจำตัวมากกว่า
แล้วมันมาขับขี่บนท้องถนนอย่างนี้คนร่วมทางก็เยอะ

เพราะว่าคนอื่นเขาก็ต้องระวังคุณแต่คุณไม่ระวังใครเลยอย่างเงี้ยครับ
ไม่ใช่ว่าผมมันจะมาเร็วขนาดนั้นซิ่งมาอะไรอย่างงี้นะ เพราะรถ
ผมก็หนักนะ เพราะว่า มันมีในคลิปที่เขาบอกว่า คุณมีหน้าที่เบรก เราได้ยิน คำนี้ยังไง เออ ใช่ใช่

ก็ฟังไม่เข้าหูนะมีหน้าที่เบรกอย่างเดียวนะครับ
แล้วก็ก็เบรกแล้วครับ
ถ้ามีกล้องหน้ารถได้ไปดูได้ครับก็เบรกแล้ว
จน คนแถวนี้ก็น่าจะได้ยินเสียงเบรกอยู่เพราะว่ามันเบรกยาวมาก

เขาจะไม่ยอมโทษตัวเองว่าตัวเอง
ใช่เขาไม่โทษตัวเองครับแล้วเขาไม่ขอโทษผมด้วย
ใช่เขาไม่มีคำว่าขอโทษจากปากเขาเลย

เมาเมาหน้า ลักษณะอาการเหมือนคนเมาเลยครับ
เหมือนคนเมาเหล้าเมายาอะไรอย่างนี้
แต่น่าจะเป็นนิสัยของเขาอยู่แล้ว
ได้ได้ครับได้ได้ได้ครับแล้วผมเดี๋ยวโหนก อย่างที่ลงไปครับก็ไม่ตะบันหน้าให้ก็ดีแล้วครับ โอเคอยากครับเมื่อเช้าเราเห็นอะไรเราเราเรา
ได้ยินอะไรบ้างครับผม ได้ยินว่า
มีอุบัติเหตุได้เฉียวชนกันบนท้องถนนพอดีบังเอิญผมอยู่ในสวน
ติดกับถนน ผมก็เลยออกมาดู ออกมาดูคือคู่กรณีไอ้คนขับ

ก็เอามาจอด ริมถนนแล้ว
แต่อีกคนขับรถเก๋ง
ไม่ยอมยังขวางถนนอยู่ออกมาโวยวายและด่าอย่างรุนแรง
ที่ได้ยินว่าเหมือนดูถูกอะ
ดูถูกคนไทยดูถูกด่าด่าประเทศบอกมึงมีเงินหลักร้อยล้าน
ซื้อรถกูไม่ได้หรอกทั้งทั้งผมเห็นนะรถป้ายแดงก็จริง
ก็ล้านต้นๆอ่าแล้วเสร็จแล้วด่าด่าแบบด่าคนไทย
ก็บอกว่านี่หรือประเทศไทยกูมาอยู่ทำไมประเทศไทย
อ้าวผมยังคิดในใจอ้าวผมก็ไปอยู่ต่างประเทศมาอยู่ทำไม
คนไทยหรือเปล่าอะ มาด่าแบบด่าแล้วจะวิ่งมาทำลายคู่กรณี
แล้วก็ไอ้ฝั่งตรงข้ามที่รอยูเทิร์นอยู่
เขาเห็นว่าทะเลาะกันเขาก็เปิดกระจก
แล้วตะโกนมาว่าแค่อุบัติเหตุเล็กน้อยทำไมไม่โทรเรียกประ
กันให้มาเคลียร์คุณมาทะเลาะกันทำไม

ไอ้หนุ่มขับรถเก๋งก็ด่าสวนเข้าไปอีก
ว่ามึงเสือกอะไรมึงไปยุ่งเรื่องของกูทำไมอย่างนี้

ผมออกจะมาอยากจะมาช่วยหนุ่มคนเขาขับรถกระบะ

มันด่าแบบมันไม่ใช่ด่าคู่กรณี

พูดตรงตรงคือโมโหอะ แต่ผมก็เห็นว่า

แล้วก็รู้สึกจะเอาทรัพย์สินของคนขับรถกระบะ
น โหเป็นผมอย่างนี้นะไม่ได้หรอกครับ
ทรัพย์สินของเราถึงจะถูกหรือแพงไงก็ทรัพย์สินของเรา

เห็นการแต่งกายเขา
คือว่าซามอะ คุณมีน้ำใจไหมเฉียวชนนิดหน่อยประกันมีคุณมีเงิน
แต่อีกคนนึงเขาไม่ได้เถียงไม่อะไรเลยคุณจะทำร้ายเขาอย่างเดียว
คุณด่าเขาอย่างเดียวคุณไม่มีน้ำใจมีแต่เงินมันไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย
ไม่สมควรหรอกครับ พูดตรงๆนะฝาก
ฝากก็ว่ากรณีนี้ คุณออกมาขอโทษสังคมซะ
ตอนแรกเราเห็นเราคิดว่าเขา กิริยาท่าทางเขาใช่คนไทยนะดูถูกกันขนาดนี้เหรอ

คนต่างชาติมาอยู่ประเทศไทยพูดภาษาไทยเนี่ยมันไม่ค่อยชัด
อันนี้ชัดด่ายังชัดเลย
รู้หมดทุกอย่างไม่ว่าไม่ใช่คนไทยได้ไง
ตรวจสอบแล้วเป็นดีกรีนักเรียนนอก
นี่เหรอคนที่จบนอก เยอะครับคนที่จบนอกก็ไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลย
เนี่ยจบนอกจบโรงเรียนวัดดีกว่าครับผมบอกให้
แล้วรู้สึกว่าแม่นี่จะเป็นทำงานสถานทูตด้วยครับ
โอ้ แม่ทำงานระดับนี้แล้วปล่อยลูกอย่างนี้เหรอ ไม่สมควรหรอกครับ
แฟนเขาที่มาด้วย อ้างว่า ผู้ชายคนนี้ป่วยเขาเลยไม่
ไม่ใช่ครับไม่เชื่อครับ ไม่เชื่อเลยครับว่าป่วย
ป่วยคุณขับรถได้คุณรู้ทุกอย่าง ด่าระดับข้างบนยังข้างล่าง
ป่วยเหรอครับ ไม่ใช่คนป่วยครับ

ลูกเศรษฐีอะคุณรู้จักเปล่าขับรถ ป้ายแดงอะ เอา
เด็กแค่เนี้ยเห็นไหมอายุเท่า

ยี่ยี่สิบกว่าครับ ยี่สิบกว่าผมยี่สิบสี่ผมขับรถป้ายแดงคาล้านสอง

พี่ก็ไม่มาควรมาดูถูกผมอย่างเงี้ยครับ อ๋อไม่เป็นไร

ผมเบรกสุดแล้วครับพี่ เหรอทำไม

ฉันเกลียดประเทศไทย ฉันไม่น่ากลับมาที่นี่ มันมีแต่คนชั้นต่ำ